กันที่จังหวัดกระบี่นะคะก็เปิดเผยความพร้อมของการแข่งขัน
ที่ใช้สังเวียนหาดนพรัตน์ธารา หมู่เกาะพีพี ตำบลอ่าวนาง
โดยชิงถ้วยรางวัลเกียรติยศจากผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ค่ะ
แล้วก็เงินรางวัลรวม สองแสน บาท
จุดประสงค์นะคะเพื่อผลักดันให้จังหวัดกระบี่เป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลก
พร้อมมุ่งสู่การเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติในอนาคตค่ะ
ซึ่งในรายการนี้นะคะก็แบ่งการแข่งขันเป็นสี่ประเภทด้วยกัน
ก็คือมีปั่นจักรยานนะคะวิ่งเทรลพายเรือคายักษ์แล้วก็ว่ายน้ำ
ซึ่งจะแข่งขันกันในวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้ค่ะ